วันนี้พี่น้องชาวชายภูมิขอนแก่นเนี่ยสองจังหวัดซึ่งเป็นรอยต่อกันเนี่ยนะคะ
บอกว่าอยู่กันแบบไม่ผาสุกหวาดภาวะเพราะในอ้วนที่เพิ่งพ้นโทษมา
ข่มขืนลักทรัพย์ยาเสพติดค่ะคดีโชคโชนพ้นโทษออกมาในอ้วนคนนี้แหละ
คุณต่อมจิตสำนึกคงอยู่ลึกมากขุดไม่เจอนะฮะเพิ่งพ้นโทษมาแล้วไปเอาเด็กอายุสิบเอ็ดปี
ซึ่งเป็นลูกของเพื่อนตัวเองหลอกเด็กไป ข่มขืนอนาจารย์ข้างพระประธาน
บีบคอเด็กแล้วยังบังคับให้เด็กดื่มเหล้าแล้วก็เสพยาเสพติด
คุณไม่มีฮิริโอตะปะมันไม่ละอายชั่วกลัวบาปอะค่ะ
ชาวบ้านถึงขั้นว่าจะต้องลงพื้นที่ไปชี้กันไปเอาพาเราไปดูกันแบบนี้ค่ะ
เมื่อสักครู่คุณผู้ชมได้เห็นแล้วนะคะว่าโฉมหน้าในอ้วน
เด็กในพื้นที่ไม่ว่าจะเป็นสาวน้อยสาวใหญ่ในพื้นที่บ้านหนองย่าปล่อง
ตำบลหนองสังอำเภอแก้งเคราะห์จังหวัดชายภูมิ
ตอนนี้เขาหวาดภาวะกันยกจังหวัดเลยค่ะ
เพราะนายอ้วนเนี่ยชาวบ้านเล่าให้ฟังว่า

ล่อลวงเด็กหญิงวัยสิบเอ็ดขวบให้ซ้อนท้ายรถมอเตอร์ไซค
บอกว่าเดี๋ยวจะพาไปซื้อโทรศัพท์มือถือ
จากนั้นพาเด็กไปยังวัดร้างกลางป่าช้าท้ายหมู่บ้าน
แล้วใช้กำลังกระทำอนาจารย์
น้องเนี่ยจุดเกิดเหตุชี้ให้เห็นกันแบบนี้
ใช้กำลังกระทำอาณาจารย์น้องข้างองค์พระประธาน
แล้วบังคับให้เด็กเนี่ยดื่มเหล้าขาวเสพยาบ้าไปกับมันด้วย
จากนั้นค่ะใช้มีดจี้พาเด็กไปยังเถียงนา
จนกระทั่งญาติมารู้ว่าเด็กหายตัวไปจากหมู่บ้าน
ทีนี้ก็กลัวแหละว่ามันจะไปซ้ำรอยกับคดีน้องชมพู่หรือเปล่า
สุดท้ายญาติแจ้งผู้ใหญ่บ้านกำนันช่วยกันเกณฑ์ชาวบ้านออกค้นหา
แล้วก็ไปแจ้งตำรวจในพื้นที่สพนสังด้วยนะคะ
ติดตามหาตัวน้องค่ะจนกระทั่งเวลาสักประมาณห้าโมงเย็น
ชาวบ้านออกติดตามไปพบคนร้ายก็คือในอ้วนเนี่ยนั่งอยู่บนเถียงนา
ลวนลามเด็กเห็นคาตาเลยอะในอ้วนคนร้ายตกใจค่ะตอนที่ชาวบ้านไปเจอ
ตกใจทำไงรู้ไหมคะแทนที่มันจะวิ่งหนีไปคนเดียว
มันฉุดเด็กวิ่งพาขึ้นภูเขาไปด้วยเอาเด็กไปด้วยค่ะ
จนกระทั่งประมาณสามทุ่มเจ้าหน้าที่ไปพบว่าน้อง
ซึ่งตกเป็นเหยื่อของนายอ้วนเนี่ยนะขี่รถจักรยานฝ่าความมืดมาตามถนนเข้าหมู่บ้าน
สภาพน้องเนี่ยคือเนื้อตัวมอมแมมอิดโรยส่วนนายอ้วนคนร้ายหลบหนีไป
คุณผู้ชมอัปเดตนะคะตอนนี้ตำรวจยังไม่สามารถติดตามจับกลุ่มตัวนายอ้วนคนนี้คนนี้
ยังเอาตัวมาไม่ได้นะคะเพราะฉะนั้นระมัดระวังกันด้วยค่ะ
เจ้าหน้าที่ถึงขั้นว่าต้องแจ้งเตือนชาวบ้านในพื้นที่รอยต่อจังหวัดชายภูมิขอนแก่น
ให้ช่วยกันเฝ้าระวังใช้คำว่าเฝ้าระวังในอ้วนคนนี้
ซึ่งถือว่าเป็นภัยสังคมเนี่ยนะคะเพราะประวัติโชคโชนมากถูกจำคุกมาแล้ว
หลายต่อหลายคดีแล้วแต่ละคดีเนี่ยอุกชะกันทั้งนั้นเลย
ข่มขืนสองลักทรัพย์สามยาเสพติดชาวบ้านบอกว่าคนร้ายเคยขู่ไว้ด้วยนะ
บอกว่าในอ้วนเขาเคยพูดปรามาสไว้ว่าถ้าเจอใครที่ไหนไม่ว่าจะเป็นผู้หญิง
ไม่ว่าจะเป็นเด็กผู้ใหญ่หรือคนแก่จะข่มขืนให้หมดเลย
โอ้โหชาวบ้านฟังแบบนี้สยองเลยค่ะ กลัวจับอะไรกลัว กลัวมากกลัวมากหน่อไม้ภูเขาเปิดแล้วให้ไปไปหาหน่อไม้ภูเดี๋ยวว่าไปหรอกกลัวบุกอ้วนคนน่ะย่านบุกอ้วนคนน่ะ ชื่ออ้วนเยอะเนี่ย
ที่ผู้หญิงเนี่ยจะไปถอนหญ้าเนี่ยมันจะเอาทุกคน ถอนหญ้าเนี่ยต้องเอาแฟนไปด้วย ถอนข้าวหญ้าข้าวน่ะมันจะตอกทุกคนก่อนมันว่า ต้องไอ้คนผู้นี้ก็ต้องจงไว้ดอกประหารโลด เนี่ยชาวบ้านถึงพูดว่าให้เอาไปประหารเลยเพราะว่าถ้าถามหาเรื่องของจิตสำจิตสำนึกเนี่ยน่าจะยากแล้วนะคะ
ตำรวจในท้องที่โรงพักหนองสังด้วยนะคะ พยายามติดตามตัวคนร้ายให้ได้นะ ค่ะ เป็นบุคคลน่ากลัวนะ นะฮะช่วงนี้ของ